สิงหาคมไม่ทราบว่าท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง

แม่น้ำหนึ่งบอกงวดนี้หลุด

สลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ห้าสามเก้า รางวัลที่หนึ่งอันนี้รางวัลที่สอง
ผมบอกรางวัลที่สองซะแล้วห้าสามเก้าหนึ่ง

ผลก่อนพอผมไม่ถูกผมก็เลยไม่ผมก็เลยไม่ตามเลยนี่

เพราะมีผู้ถูกรางวัลที่๒

แต่คนคนนั้นหนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่ของน้องชมพู่

นางสาวิตรีวงศรีชาแม่

อ่าทีแรกคิดว่าเฟคนิวส์หรือเปล่า

เลยให้นฤทธิ์บุญนิ่มเนี่ยโทรไปถามหน่อยคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าถูกจริงๆนี่ฮะคือฝันก่อนคุณเขียนมาสอนฝันว่าขับรถกระบะแล้วไปคว่ำ ก็เลยเอาเลขทะเบียนของรถเนี่ย ค่ะ
หาซื้อลอตเตอรี่นะครับหาซื้อไปหาซื้อมา
ความจริงเลขรถเนี่ยทะเบียนรถเนี่ยลงท้ายเจ็ดสอง

ถูกรางวัลที่สองไปหนึ่งใบนี่

วันที่สองนะคะเงินรางวัลก็เยอะอยู่ก็หลักแสนแหละ

สวัสดีครับ นะ คือตกใจตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกแบบว่า แล้วหันหน้ามองพ่อแบบ
พ่อพ่อพ่อเราอยู่กันสองคนอะ ครับ แล้วพ่อเขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นแล้วเราไม่รู้ว่ามันจริงไหมมันจริงไหม
ฝันว่าไปขับรถพลิกอัพชาวบ้านเขาไปคว่ำแล้วเลขทะเบียนเขามันเลขท้ายเจ็ดสองแล้วแม่
ตั้งใจจะซื้อเลขเจ็ดสองแต่ด้วยความที่เราไม่ค่อยซื้อนะก็เดินไปที่แผง

ก็มีมีคนที่ซื้ออยู่ตรงนั้นเขาบอกว่า
รถมันคว่ำแล้วรถมันลงแล้วซื้อเจ็ดหนึ่งก็ได้นะอาจจะถูก